เรื่องที่ต้องเตือนกันก็คือพายุฤดูร้อน
วันนี้ ยี่สิบสอง จังหวัดจะโดนถล่มนะคะ
เดี๋ยวติดตามการเตือนจากคุณชิสาอีกรอบหนึ่งนะคะ ใช่ครับ
ส่วนข่าวแรกครับคุณผู้ชมครับ
ขับขวางรถพยาบาลเนี่ย

โชเฟอร์รถบรรทุกคันนี้นะฮะ
ขับปาดหน้ารถกู้ภัย
ที่เขากำลังจะเอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
แล้วไปหยุดเจอกันที่จุดหนึ่งนะฮะ

แล้วจากนั้นก็ขับรถหนีไปอีกครับ

แล้วเนี่ยมันชี้หน้าแล้วเมื่อกี้ จะไปเรื่อยๆนะยังไม่มีทีท่าจะจอด เมายาแล้ว
บอกรถข้างหน้าลงผมถ่ายแล้ว

พี่รถกู้ภัยเขาสันนิษฐานตอนแรกบอก

แต่เดี๋ยวมาดูว่าเจออะไรในรถฮะ
ภาพนี้กู้ภัยศิลธรรมเนี่ยที่เขาอยู่บนรถแล้วก็ใช้มือถือถ่ายรถบรรทุกเอาไว้นะครับ
หลังจากคนขับปาดหน้ารถพี่เขากำลังจะเอาคนเจ็บถูกกระจกบาดที่เท้าไปส่งโรงพยาบาลครับ
นี่เห็นไหมสายไปสายมาเป็นงูเลื้อยเลย บนถนนปิ่นทองหนึ่งสายเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ที่ศรีราชาชลบุรีครับ
กู้ภัยต้องประสานลูกข่ายแล้วบอกตำรวจบอกช่วยสกัดจับหน่อยพี่

กลางสี่แยกเทศบาลเจ้าพระยาสุรศักดิ์กอบเอ้ย

แล้วลงมาจากรถเมาครับเมาแอเลยอะนะฮะ
โวยวายบอกถ้าจะจับผมขับตามมาจากนั้นเขาก็ขึ้นรถฮะ
แล้วก็ขับรถออกไปคุณผู้ชมโอ้โหดูใจพี่เขา
คนขับรถบรรทุกคันนี้นะครับ ไปหยุดฮะแต่ไม่ได้หยุดเพราะสกัด
หยุดเพราะชนต่อหม้อใต้สะพานโรงกุ้ง
ห่างจากจุดที่ลงมาคุยกับตำรวจกลางสี่แยกเมื่อกี้นะ
เขาขับไปได้อีกตั้งหกกิโลเมตรนะครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่จึงรีบเข้าควบคุมตัวทันทีนะครับเพราะเดี๋ยวจะหนีอีก

อ่า ไม่ใช่ผมนะ เออ เออไม่ใช่ไม่ใช่
คนนี้ชื่อทัศนัยสิงหอนอายุสี่สิบเจ็ดปี
เมาหนักเลยพูดจาไม่รู้เรื่องนะครับคุณผู้ชมครับ
ขึ้นไปตรวจสอบบนรถไม่ได้เมายาครับ
เมาเหล้าเพราะเจอเหล้าอยู่แบนหนึ่ง
เนี่ยฮะวางอยู่ตรงนี้ข้างเบาะเลย

ทัศนัยเนี่ยนะยังอยู่ในสภาพพูดจาไม่รู้เรื่องเมาแอ
แต่ก็ยอมรับว่าเมาแหละพี่ดูตาสิครับคุณผู้ชมดูตานะฮะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่าขับรถไปชนคันอื่นเข้ามาหรือเปล่าครับ
ลองฟังเสียงเขาดูฮะ เราเราชนเขาไหมหรือปาดหน้าเขาไหม
ถ้าพี่ทัศนัยเมาขนาดนี้

ผมว่ามันไม่ใช่ไอ้แบนที่อยู่ข้างเบาะหรอก

น่าจะมีหลายแบนมาแล้วหรือเปล่า

ตำรวจสพนขามนะครับ
ควบคุมตัวนายทัศนัยไปสงบสติ

ก็เลยเดี๋ยวดำเนินคดีกันไปครับ
ข้อหาอะไรบ้างก็ไล่เรียงกันไป